ไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นจากไฟไหม้นะคะที่บุรีรำค่ะ
บ้านหลังหนึ่งคุณตากับคุณยายอยู่กันแบบลำพังสองคนนะคะ
คุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเมื่อคืนนี้เกิดไฟไหม้

ตอนนี้ดับเพลิงกับเจ้าที่กู้ภัยกัน
ลัง เร่งรัด ดับเพลิง
ยืนยันหรือไม่เปลี่ยนมีผู้ ได้รับบาดเจ็บอยู่ในพื้นที่กี่รายเป็นกี่รายเป็นที่ไหน เจอล่าสุดไปเจอไอบริเวณหลังบ้านบริเวณหน้าต่างหน้าต่าง
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปค้นหาร่างของคุณยาย
ที่ยังคงอยู่ภายในซากของบ้านเลขที่ สาม
หมู่ที่สามบ้านนนสวรรค์ตำบลทุ่งกระเต็น
อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำนะคะ ไฟไหม้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
การค้นหาเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่
ใช้เวลาดับไฟประมาณสามสิบนาที
คุณตาบัวบุญนอกอายุแปดสิบหกปีค่ะเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งมีชาวบ้านช่วยคุณตาออกมาจากป่าหลังบ้านนะคะ

แล้วก็แจ้งว่าตอนนี้ตัวคุณตาเองยังไม่เจอภรรยาเลย
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเกาะ๑๒
เข้าไประดมค้นหาภายในบ้าน
ปรากฏว่าไปพบร่างของคุณยาย
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตในห้องนอนค่ะ
นางสาวนันทนิตจิตหนักแน่นนายกเทศบาลหนองกี่ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ

พยายามเข้าไปช่วยเหลือคุณตาคุณยาย
แต่ว่าทั้งคู่ไม่รับของบริจาครวมถึงไฟฟ้า

เนื่องจากอยากมีชีวิตอยู่แบบเรียบง่าย
หลังจากนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือคุณตาต่อไปนะคะ
สาเหตุการเกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานแบบนี้ค่ะ
อาจจะเกิดจากเทียนหรือเตาถ่านที่ใช้ประกอบอาหาร
เก็ดไฟลอยไปติดกับของเก่าที่คุณตาคุณยายเก็บมาไว้ขายนะคะ
หลังจากนั้นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ไม่ได้เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรแต่อย่างใดนะคะ
จากบ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าค่ะ
คุณตาบัวเล่านะคะบอกว่าอยู่กับภรรยาสองคน
ในบ้านหลังนี้ลูกสองคนไปทำงานต่างจังหวัด
ที่ผ่านมาจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ต้องการความช่วยเหลือ
โดยเฉพาะภรรยาจะไม่ขอรับบริจาคอะไรเลย
บางครั้งผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายบอกไปรับถุงยางชีพ
แต่ภรรยาก็ห้ามไม่ให้ไปค่ะฟังเสียงคุณตาบัวค่ะ

ก็มีแฟนนอน

นายโสพลสุขช่วยอายุห้าสิบสี่ปีชาวบ้านที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณตาค่ะเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านใกล้เคียงพยายามนำน้ำที่ท่วมขังอยู่ที่ถนนที่หน้าบ้านเนี่ย
สาดเพื่อที่จะดับไฟช่วงที่รอเจ้าหน้าที่มาถึง
แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะรอบบ้านเต็มไปด้วย
ขยะพลาสติกขวดแก้วเศษเหล็กสังกษี
คุณตาเก็บมาเตรียมไว้ขายค่ะ
อย่างไรก็ตามคุณตามีอาการหลงลืมคือลืมอายุตัวเองด้วย
ช่วงเวลาก็บอกว่าคุณยายยังไม่เสียชีวิต
แต่ที่ไม่อยู่เพราะไปที่อำเภอนางรองก็คือพูดกลับไปกลับมา
เหตุการณ์เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยก็ยากลำบากด้วย
เพราะว่าหน้าบ้านก็ถนนมีน้ำท่วมนะคะ
ล่าสุดลูกของคุณตาคุณยายไปทำเรื่อง
เพื่อขอรับร่างคุณยายที่โรงพยาบาลนางรอง
โดยจะนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดนครราชศรีมา

ลูกจะพาคุณตาไปอยู่ที่นครราชศรีมาด้วย
แต่จะต้องดูความสมัครใจของคุณตานะคะ

หรือจะไปอยู่กับลูกที่นครราชศรีมา
แต่ว่าก็ไม่ห่างกันมากนะคะสองจังหวัดนี้ค่ะ